คุณผู้ชมครับมาต่อกับเหตุการณ์นี้
ใจจะขาดหลานชายถูกยิงตายในวันเกิดของตา
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดคือหลานอายุยี่สิบปี

แยกย้ายกันไปอยู่มีคนโทรศัพท์ไปหาคุณตา
คุณตาหลานคุณตาโดนยิงตายนะครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลานตายไปแล้ว

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนคุณตาเดินทางไปเจอร่างของหลานชายครับ

หรือว่านายทงชัยอายุยี่สิบปีโดนยิงตายครับ

พอคนโทรรีบโทรไปบอก

เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยราชมงคล

ธัญบุรีปฐุมเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
ตำรวจรับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายตรงนี้
ก็ไปเจอร่างของเขาอยู่ที่ถนน

ยิงเข้าที่บริเวณฝั่งซ้ายของลำตัวครับ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ก็อยู่ข้างตัวเขา

เพื่อนของผู้ตายยืนรอพบตำรวจ
เพื่อนผู้ตายบอกว่าเขากับผู้ตายขี่รถมา
ออกจากบ้านจะไปซื้อของที่หมู่บ้านย่านนั้น
พอมาถึงทางเชื่อมเส้นทางเข้า
ราชมงคลธัญบุรีมีกลุ่มวัยรุ่นเขานั่งกันอยู่เต็มไปหมด
แล้วก็มีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นคู่อริคว่างระเบิดปิงปองใส่เขา
แล้วยิงซ้ำมากระสุนไปโดนเป่าครับ
ตอนนั้นพยายามจะพาเปล่าไปโรงพยาบาล
แต่ไม่ไหวเปล่าเสียชีวิตซะก่อนจึงแจ้งตำรวจครับ
ส่วนตาของเปล่าบอกว่าโอ้โหวันเกิดผม

แล้วหลานชายขอแยกย้ายไปกับเพื่อน
จนกระทั่งมีคนบอกว่าหลานโดนยิงตายแทบขาดใจ
ชาวบ้านจุดนั้นบอกว่าวัยรุ่นทะเลาะกันบ่อย
มีเสียงปืนยิงกันบ่อยคว่างปลาระเบิดกันบ่อย
แต่ไม่คาดคิดว่าจะมีคนตายแบบนี้

เพื่อหาข้อมูลของกลุ่มอริที่เป็นคนก่อเหตุ

เพราะโดนข้อหาฆ่าคนตายนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณตาด้วยนะคะ